คุณผู้ชมคะเรายังต้องติดตามสถานการณ์ของโควิดอย่างใกล้ชิดนะคะ
วันนี้ถ้าไปดูยอดของผู้ติดเชื้อใหม่นะคะอาจจะดูว่าลดลงจากเมื่อวาน
เมื่อวาน ห้าพัน กว่าวันนี้อยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบสอง ราย
แต่ว่าตัวเลขที่น่าสนใจอยู่ที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อใหม่ในกรุงเทพมหานคร
ปรากฏว่านิวไฮค่ะคุณผู้ชม อะ ตอนอื่นเดี๋ยวมาดูตัวเลขทั่วประเทศกันก่อนนะคะ
วันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่มีจำนวน สี่พันหกร้อยหกสิบสอง รายนะคะ
นี่ค่ะในเรือนจำเนี่ยสิบรายทั่วประเทศ สี่พันหกร้อยห้าสิบสอง รายนะคะ
และยอดผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบห้า ราย
มีผู้เสียชีวิต สามสิบหก ศพด้วยกันนะคะ สถานการณ์ของผู้ป่วยในวันนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษา สี่หมื่นเจ็ดพัน รายนะคะ ครับ
ในจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดนี้เป็นผู้ป่วยอาการหนัก หนึ่งพันแปดร้อย รายคุณผู้ชมนะคะ
แล้วห้าอันดับแรกอย่างที่ได้แจ้งไปนะคะห้าอันดับแรกของจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดเนี่ย
กรุงเทพยังคงเป็นจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมาอันดับหนึ่งเลยคุณนัทพงศ์นะคะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เห็นไหมคะตามมาด้วยอันดับสองก็คือสมุทรปราการสมุทรสาคร
นนทบุรีและสงขลาค่ะวันนี้เนี่ยกรุงเทพพบผู้ป่วยมากถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ราย
อันนี้อย่างที่บอกก็คือเป็นตัวเลขนิวไฮเป็นผู้ติดเชื้อสูงสุดของกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
ดูมันจะขึ้นเรื่อยเลยนะฮะ
เห็นว่าเส้นก็จะพุ่งทะแยงขึ้นแล้วครับนะครับจากเดิมทรงๆขึ้นขึ้นลงๆนะ
ตอนนี้ไม่กี่วันนี้ดูเหมือนจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ผมอยากให้เห็นกราฟตัวนี้จะได้เป็นแนวโน้มที่คนกรุงเทพมหานครจะได้ช่วยกันนะครับ
อ่าวันนี้ทีมข่าวของเราก็ตระเวนดูนะคะบรรยากาศที่แคมป์คนงานต่าง
ไปดูรอบรอบกรุงเทพไปจังหวัดนนทบุรีพบว่านี่ค่ะ อยู่นี่อยู่เนี่ยอยู่
ยังอยู่ อ่าเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลดูแลอย่างเคร่งครัดนะคะ ครับ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกขาดอะไรแล้วก็พร้อมที่จะทำตามมาตรการรัฐ
อันนี้นนนะคะที่นนทบุรีแห่งหนึ่งที่ที่เราไปสำรวจดู
ส่วนเมื่อวานที่เรานำเสนอกรณีที่มีลูกสาว
ของคนงานก่อสร้างย่านสุขุมวิทย์ร้อยหนึ่ง
ที่เขาโพสต์บอกว่าแคมป์ของพ่อ

สี่ร้อยอ่า ข้าวไปเพิ่มยังฮะพี่
นี่เราก็ไปสอบถามต่อเลยนะคะดูสิว่าดีขึ้นไหม
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามคนในแคมป์
ก็พบว่ายังนะคะคุณนัทพงศ์
ยังไม่มีการเอาอาหารหรือยารักษาโรคใดเข้ามา
มีแต่เพียงทางโรงพยาบาลติดต่อ
เพื่อนำผู้ป่วยที่มีอาการไปเท่านั้น

นี่เพิ่งวันที่สองวันที่สามเองนะคะ

แคมป์พวกผมมันมีบริษัทเดียวกันจริง

เขาก็เอามาของมาแจกของหน่วยงานของเขาของสายงานเขาอยู่
อ๋อ แต่ที่หน่วยงานของผมนี่คือ
ของพวกผมอยู่อยู่สุขุมวิทร้อยหนึ่งใช่ป่ะเป็นของตึกที่สร้างตึก
ครับ มีถามพ่อบ้านเขาดูอยู่มันว่ามีประมาณร้อยกว่าคน
แต่ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามา
หรือแม้กระทั่งพวกหัวหน้าน่ะอะไรก็ยังไม่มีประสานมาเลย
ตอนนี้ผมตั้งแต่เช้าวันนี้ผมก็กินมาม่าสองซองแล้ว
เช้าซองบ่ายซองของผมประมาณเหลืออยู่สอง
สองซองก็อีกสักสอง มื้อ อ๋อ

ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ

ตอนนี้ก็มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว หกร้อยเจ็ด รายนะคะ
ซึ่งนอกจากสั่งล็อกดาวน์ปิดพื้นที่ชุมชนแคมป์คนงาน
โรงงานเย็บผ้าเป็นเวลาสิบสี่วัน
ห้ามไม่ให้เข้าออกในชุมชนนี้อย่างเด็ดขาด
แล้วก็ยังสั่งปิดโรงงานชั่วคราวสองแห่ง
โดยใช้อาคารภายในโรงงานตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม

แล้วก็ประกาศปิดสนามกีฬาในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดน
เพื่อจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมด้วยค่ะ